เดตนิดนึงก็แล้วกันนะคะเมื่อวันก่อนค่ะ
เห็นทำกิจกรรมโอ้โหน่ารักมากเลย
ออกกำลังกายโชว์ซิกแพคซะหน่อยไปดูสิจ๊ะ
ว่ากล้ามเนี่ยจะลอนไปถึงไหนแล้วนะคะ

กันเออคุณผู้ชม ดูนางทำหน้าสิ
ฟิตแค่ไหนให้คุณผู้ชมพิสูจน์ด้วยสายตาตัวเองเลยนะคะ
ปั่นไปเลยปั่นจักรยานแบบใส่สุดแรงเกิดเลย
แถมยังมีรายละเอียดโปรแกรมเขียนบอกไว้ด้วยนะคะ

อยู่ในภาพเลยคุณผู้ชมค่ะก็ลองซูมดู

เห็นแล้วก็อยากจะไปทำตามบ้าง
แต่ว่าเตือนก่อนว่าบอกเลยว่ายากมากเลยค่ะ

มุมกล้องแต่ละครั้งที่ณเดชน์เนี่ยเขาเอามาโชว์
โอ้โห มันมุมพิษดารเหมือนกันนะ
ทั้งมุดทั้งโอ้โหมันเวียนหัวอยู่เหมือนกันนะแม่

มีการแทรกแบบหน้าตาแบบทะลงทะเลนโอ้โห
ดูดิดูดิดูแบบว่าเออนะคะ
กัดปงกัดปาก เขามีเลขอีกไหมอะ

เลขอะ มีไหม

คนถามว่าเอ้าติดเล่นติดตลกแบบนี้

จักรยาน
จักรยานนี่ได้

She popped a Tesla, now she gonna let you. จักรยานจักรยานที่นั่น จักรยาน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว่าเหงื่อเธอเอ๋ย ก็พอประมาณ

เลยค่ะ แล้วบิดเลยค่ะ อยากได้เหงื่อเยอะขนาดไหนเออเอาไปเลยจ้าเออ บิดมันไปเลยค่ะแหมเอาเป็นว่า กล้าม
หน้าท้องมากกว่า อ่าทั้งหมดทั้งมวลคุณพลอยพูดตรงใจดิฉันออกกำลังกายบ่อยๆจากพวกเราชอบ
ไม่รู้จะโฟกัสอะไรเลยนะคุณผู้ชม